แต่ก่อนอื่นเราเริ่มต้นกันด้วยประเพณีวันไหลสงครานกันก่อนนะครับ
งกรานเราอาจจะได้ยินข่าวเรื่องของการตีกันทะเลาะวิวาสลวนลามอนาจารย์
แต่สงกรานของไทยในแง่มุมดีประเพณีที่สวยงามเนี่ย
ความจริงมีเยอะ มีให้เห็นทุกพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่เกาะศรีชังที่ชนบุรีนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้มีประเพณีอุ้มสาวลงน้ำส่วนที่นี่คือวัดโพชัยพระอารามหลวง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายคารวาส
ส่วนท่านเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีอันเชิญ
หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองออกจากสาราพระพลา
แห่รอบพระอุโบสถสามรอบก่อนอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถเช่นเดิม
ก็ได้อันเชิญหลวงพ่อพระสัยลงมาจากพระอุโบสถเมื่อวันสงกราน
สิบสาม เมษายนเพื่อให้ชาวหนองคายให้นักท่องเที่ยวได้ส่งน้ำ
เพื่อความเป็นสุริมงคลอย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะเป็นประเพณีดีงามนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม
นี่ฮะเขาต้องใช้คนช่วยกันนะครับ
ประชาชนหลายพันคนก็ร่วมพิธีเพราะว่านอกจากจะได้ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัยแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเล่นน้ำสงครานส่งท้ายกันด้วยนะครับ ค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งครับเป็นภาพบรรยากาศวันไหลที่เกาะขามนะฮะ
ในประเพณีวันไหลของชาวเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีนะฮะ
อุ้มสาวลงน้ำนี่ครับ ทั้งชายหนุ่มหรือว่าชายสูงวัย

คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมการเล่นสงครานที่นำมาซึ่งความสนุกสนานแล้ว
ใช่ค่ะน่ารักนะคะเนี่ย คือเกาะสี
ชังอยู่ใกล้ๆกับเกาะขามใหญ่นะฮะที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยพื้นที่เป็นเกาะนะครับ เมื่อก่อนนี้ประเพณีสงกรานต์เขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกเพราะว่าเกาะเนี่ยขาดแคลนน้ำจืด
ครั้งจะเอาน้ำจืดมาไล่สาดกันโอ้โห
น้ำทะเลทั้งนั้นนะฮะน้ำจืดหายากอยู่แล้ว
ก็เลยโยนลงทะเลซะเลย เขาก็เลยหาวิธีการจะเล่นน้ำสงกรานต์กัน ค่ะ
เนี่ยก็กลายเป็นเล่นสงกรานที่มันเกี่ยวข้องกับทะเล
อันนี้ประกวดธิดาปลาวานอยากประกวดไหมล่ะ
เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึง ยังไม่ถึง

ก็ต้องไปยืนโชว์โฉมอวดโฉมให้คณะกรรมการดูกันนะครับ
เกาะศรีชังนี่ความโดดเด่นก็คือการเล่นน้ำสงครานกับน้ำทะเลครับ
ก็จะมีประเพณีวันไหลทุกวันที่สิบแปดเมษายนของทุกปีนะครับ

เนื่องจากชาวเกาะศรีชังเนี่ยเขามีหลายเกาะอยู่ติดกันนะนะ
อุ้มสาวลงน้ำเนี่ยเป็นหนึ่งในประเพณีของเขา
เพราะว่าเมื่อก่อนคนในเกาะจะเกาะขามใหญ่หรือเกาะศรีชัง

ไปทำประมงในทะเลนานได้กลับมาขึ้นฝั่งสักทีนึง
แม่หนุ่มเรือนะคุณเขียนมาสอนโอกาสจะไปจีบสาวเจอสาวมันไม่มีอะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็อาศัยสงครานกลับมาที่แหละก็จะจีบสาวยังไงดีล่ะ

ไม่ได้คนที่เราเล็งไว้แล้วแอบชอบเขาเราต้องไปขออนุญาตเขาก่อน

พอถึงสงครานมาเจอกันเล่นน้ำสงครานก็

มิ้วจ๊ะพี่ก็ออกทะเลมานาน ขออุ้มลงน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ

ถ้าอนุญาตก็อุ้มสาวไปแล้วก็ปล่อยลงน้ำ

ปล่อยที่กำลังดีนะตื้นไปก็กระแทกซ้าย
แล้วก็อย่าปล่อยแรงมากนะหงายหลังลงไป
ลึกไปก็เดี๋ยวสาวว่ายน้ำไม่เป็นจมทะเลอีก
พอขึ้นมาก็อาจจะสารสัมพันธ์ต่อยังไงก็ว่ากันไป

ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็มาเล่นกันเพื่อความสนุกสนาน
นะคะก็เป็นประเพณีที่เขาเล่นกันมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะทีนี้